ไปดูคลิปอุบัติเหตุกันหน่อยคลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุไม่คาดคิดเลย
หนุ่มเซลแมนคนหนึ่งเขาก็ขับรถไปตามถนนศรีนครินทร์
จู่มันมีโซ่จากเครนก่อสร้าง ฟาดลงมา เนี่ยที่หน้ากระจกเลยนะคะ อืม อุ๊ย ค่ะ
ยังดีไม่มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแล้วตัวคนขับก็ไม่ได้บาดเจ็บหนักนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยดูคลิปภาพเหตุการณ์อย่างที่เห็นเลยนะคะ
ก็คือขับรถกันไปก็เห็นเครนอยู่ทางด้าน ขวามือของ ภาพ ขวามือ เออ

ขับไปธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเนี่ย โอ้ โหมายังไงอะคะ อื้อ ฮือ
กระจกร้าว ตกใจนะ
แล้วคือดีไม่ไปแบบเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งใช่ไหม
อุบัติเหตุตามมาอีกนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยค่ะ
นายพงศธรวัฒนาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นอาชีพเซลล์ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
เขาโพสต์ภาพขณะที่เขาขับรถอยู่บนถนนศรีนครินทร์จะไปส่งของให้ลูกค้าที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ
ช่วงกลางถนนมีการกั้นขอบทางเพื่อก่อสร้างกันอยู่เนี่ยนะคะอย่างที่เห็นเขากำลังจะขยายช่องทางในอนาคต
แต่พอขับเข้ามาใกล้รถเครนก่อสร้างที่กำลังปฏิบัติงาน
จู่โซ่เหล็กขนาดใหญ่เนี่ยฟาดลงมาเต็มกระจกหน้ารถอย่างแรงเสียงดังอย่างที่ได้ยินเลยนะคะ
กระจกเนี่ยแตกเสียหายแบบนี้มองข้างหน้าแทบจะมองไม่เห็นทางเลย
ยังดีที่เขาสามารถชะลอรถค่ะและหยุดได้อย่างปลอดภัยดูนี่ดูสภาพรถนะ
ไม่มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนตามมานะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งสิงหาคม
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงยี่สิบนาที
นายพงศธรบอกว่าโซ่เนี่ยเป็นโซ่ของรถเคนก่อสร้างมันขาด
แล้วเลยสะบัดมาถูกรถยนต์เขาจนทำให้กระจกหน้ารถแตก
สปอยเลอร์หลังแตกเสียหาย ตัวเขาเองเนี่ยถูกเศษกระจกตกใส่ตัวเล็กน้อยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีรถสองแถวที่ขับมาคู่กันก็ถูกโซ่ฟาดบริเวณหลังคารถจนเสียหายเหมือนกันค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วก็มีตัวแทนผู้รับเหมามาเจรจา
บอกว่าเดี๋ยวยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับทั้งคู่นะ
ไม่ได้ติดใจเอาความเพราะรถของคุณพงศธรเขาก็ทำประกันเอาไว้ด้วยเหมือนกัน

ทางเจ้าตัวเขาบอกถึงเหตุการณ์นี้ค่ะว่า
นี่แหละเป็นการฟาดเคราะห์อย่างแรงเลยสำหรับตัวเขานะคะ
ส่วนชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้ก็เข้ามาแสดงความเห็นกันจำนวนมาก
ส่วนใหญ่แน่นอนตำหนิผู้รับเหมาที่ทำให้เกิดความเสียหายกับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยนับว่าโชคดีไม่เกิดเหตุกับคนขับขี่รถจักรยานยนต์หรือคนเดินเท้า